สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับวันนี้จะร้อนที่สุดหรือเปล่าวันนี้เรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์นะครับว่าปีนี้เมืองไทยของเรานั้นจะร้อนสุดก็คือ

วันพรุ่งนี้ก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส นี่คือภาพรวมอุณหภูมิที่จะต้องเจอกันในระยะนี้นั่นก็หมายความว่าตอนนี้อุณหภูมิของประเทศไทยยังไม่ไต่ระดับไปจุดสูงสุดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ไว้
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนในวันนี้
จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก
แถวบริเวณจังหวัดมุกดาหาร
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้

ในบริเวณพื้นที่จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรี
ฝนที่ตกลงมานั้นตกแบบมาไวไปไวเท่านั้น
จึงไม่เพียงพอที่จะสำรองน้ำไว้ใช้ได้
แต่ว่าก็ตกลงมาดับร้อนในช่วงเรียกเวลาสั้น

แต่สิ่งสำคัญนะครับยังคงต้องจับตามองกันต่อไปถึง
ว่าในระยะนี้สภาพอากาศจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
แต่ว่าในสัปดาห์หน้านั้นคาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นแผลลงมา
ก็อาจจะทำให้เกิดพายุรุ่นร้อนเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบหลังจากนี้เป็นต้นไปเจ็ดวัน
ก็พบว่าอุณหภูมิยังคงทรงนะครับ
สูงสุดนั้นยังคงอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียต
ขณะที่ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
ท้องฟ้าช่วงกลางวันค่อนข้างที่จะปลอดโปร่ง
จึงทำให้แดดนั้นแรงเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศตลอดทั้งวันนี้นะครับ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
สำหรับสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงแบบนี้นะครับ
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป